แล้วเจ้าตัวนี้พลายบุญช่วย เขาเพิ่งจะซ่อมผนังบ้านไปเอง
ตัวเดิมใช่ไหมคะ น้องคนเดิม ตัวเดิม
จุดเดิมผนังปูนยังไม่ทันจะแห้งดีอันนี้ภาพเก่าก่อนนะยี่สิบมิถุนายน
มันก็มาทำลายห้องครัวเขาด้วยความที่มันก็หิวเนอะมันได้กลิ่นอาหาร
หลังจากนั้นมันก็มาเรื่อยคุณผู้ชมอันนี้ภาพเก่าเดี๋ยวให้ดูภาพใหม่
พี่แกก็มารูเดิมนะฮะเจ้าของบ้านอุตส่าห์เอาปูนไปโบกไปโบกไปโบก
แม้แกก็ยังพังเข้ามาเหมือนเดิม หิว นี่
มาอีก แล้วเอาอีกแล้วดูสิฮะ
มันมีอะไรให้กินนักหนาก็ไม่รู้นะ

เข้ามาอีก

พี่เขาถามมันมีอะไรให้กินนักหนา

เจ้าของบ้านก็ทักเนี่ยเหมือนคุ้นเคยแหละ

ปูนยังไม่ทันจะจะแห้งเลยเห็นไหมคะยังเป็นรอยเดิมอยู่เลยที่เขาซ่อมไว้อะ
สงสารเจ้าของบ้านเลยนะฮะพลายบุญช่วยครับ
ช้างป่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานบุกกำแพงห้องครัวเขาอีกแล้ว ค่ะ
เสียงที่ได้ยินคือคุณรัศดาวันพึ่งประสบพรอายุยี่สิบเก้าก็บ้านเขาแหละครับ
ในพื้นที่หมู่หนึ่งอยู่ที่บ้านเฉลิมเกียรติพัฒนาตำบล
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครั้งแรกคือภาพแรกที่เห็นไป
ครั้งที่สองมาเดินอยู่หลังบ้านอันนี้ครั้งที่สามก็มารูเดิม
ทำข้าวของหล่นแตกกระจัดกระจายเอางวงหรือกินอย่างสบายใจ
จากนั้นก็เดินหายไปในความมืดทิ้งเอาไว้ในความพังพินาศของบ้าน
เจ้าของบ้านก็เออไม่รู้จะทำยังไงเนอะ
ทีมข่าวก็ไปถามคุณรัศดาวัน
เธอก็บอกว่าทุกคนในบ้านตอนนั้นน่ะหลับอยู่
ช้างป่าเจ้าถิ่นที่ป่าละอูตัวเดิมครับกำลังใช้งวง
คือตอนแรกอะผนังเขาก็ซ่อมไปแล้วใช่ไหม อ่า
มันเอาหัวดันจนกำแพงปูนพังลงมาก็ช่องเดิมแหละค่ะนะฮะ
แล้วก็รูเบอร์เลอร์เลยแล้วก็มุดหัวเข้ามาเอางวงเข้ามา
มันเอาอะไรไปรู้ไหม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอาอะไรไป
เดี๋ยวบุญช่วยจ๋ามีกาต้มน้ำหรือยัง
ยังไม่ได้ต้มด้วยมันกินดิบ
แล้วก็มีแป้งมันมีน้ำมันพืชแบบถุงมันกินหมดเลย
มันกินหมดเลยประมาณว่าเอาไปเขย่ากันในท้องอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็มาอย่างที่ให้ดูภาพแรกไป
คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคุณผู้ชม

แล้วก็ไอ้ที่ซ่อมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามาช่วยซ่อมให้กำแพงบ้าน
ยังไม่ได้ทาสีมันก็มาพังที่เดิม
ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรีคุณพิชัยวัชรวงศ์ไพบูลย์ก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่อุทยาน
ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่มาซ่อมให้เหมือนเดิม มาซ่อมอีกนะฮะแล้วก็รายงานให้กับ
กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทราบเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปเพราะก็ไม่รู้ว่าซ่อมแล้วแล้วมันจะมาอีกหรือเปล่า เอาจริงๆช้างเขาเขาเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ได้เร็ว ฉลาดเขาสามารถอะไรที่เขาเคยทำมาแล้วเนี่ยเขาสามารถทำสิ่งนั้นได้อีก ฉลาดเนอะ
หลังจากนี้คงต้องวางแผนว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เจ้าบุญช่วยเนี่ยมันไม่มาอีก
ไม่ให้มันเข้ามาทำลายข้าวของระหว่างคนกับช้างให้อยู่ร่วมกันได้
อย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของอาหารในป่า อาหารไม่ พอค่ะ มันไม่พอ เออมันสะท้อนเรื่องว่าทำไมช้างมันต้องออกจากป่า
ก็ในป่ามันไม่มีอะไรกินมันก็ต้องออกมาแบบนี้
หรือว่าจะไปสร้างแหล่งอาหารให้เขาบนนั้นไหม
ต้องย้อนกลับไปแก้ไขต้นเหตุกันต่อไปนะ ค่ะ